เรื่องของการตามทวงหนี้ทวงสิน
หรือว่าแม้แต่การเตรียมยึดรถอะไรอย่างนี้

เพราะหลายคนไม่มีเงินไปจ่ายค่ารถค่าสินเชื่ออะไรต่างนะครับ
แต่ว่ามันมีคลิปเหตุการณ์หนึ่งที่แชร์กันในโลกโซเชียล

แต่ทีนี้ตัวคนขับรถมีปืนอยู่ในครอบครองด้วย

ทางตำรวจได้รับแจ้งเรื่องแจ้งคดีนี้แล้ว
แต่ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
รถใครอะพี่ นี่แหละฮะคลิปนี้ก็โด่งดังอยู่ในโลกโซเชียลเลยนะครับ
เป็นคลิปที่กลุ่มชายชะกัน สี่ถึงห้า คนซึ่งเป็นคนถ่ายด้วยนะ
เราก็เลยไม่เห็นว่าเขามากี่คนกันแน่นะครับ
แต่สักประมาณ สี่ถึงห้า คน พยายามจะเข้ายึดรถกระบะ
โดยภายในรถมีผู้ชายคนนี้ฮะ เปิดประตูให้
โดยผู้ชายคนนี้อ้างว่าเขาเองเป็นตำรวจ
ทีนี้คนที่ไปทวงรถคืนก็ได้มีการพูดคุย
แล้วพยายามที่จะเจรจาบอกว่าใจเย็นพี่ใจเย็นนะครับ
แม้จะไม่ได้มีการแย่งอาวุธปืนกัน
หรือเหตุการณ์มันไม่บานปลายจนถึงขั้นยิงกันเนี่ยนะคุณ
แต่ทีนี้พอคลิปมันแชร์ออกไปแล้ว

ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดยะลาเพื่อสอบถามข้อมูลนี้นะครับ
สอบถามกับทางด้านของผู้บังคับการตำรวจ

พลตำรวจตรีธินกรรังมาตร

หลังจากที่มีคลิปถูกโพสต์ถูกแชร์ในโลกโซเชียล

ทางสพกาบังตอนนี้ได้รายงานเหตุเบื้อง
ต้นให้ทราบแล้วว่าบุคคลในคลิป เป็นตำรวจจริง
หมายถึงคนที่เป็นคนขับเนี่ยนะ
คือดาบตำรวจปรีชาหนูนุ่ม
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสพกาบัง
ได้รายงานเหตุการณ์ให้กับผู้บังคับบัญชาได้ฟัง

ในช่วงวันและเวลาที่เกิดเหตุตามคลิปเนี่ยนะครับ
เขาได้รับมอบหมายให้ลงพื้นที่สืบหาข่าว
แต่ทีนี้ตอนขากลับขณะที่มาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่ก็มีรถยนต์มาจอดดักหน้าดักหลัง
มีชายชะกันลงมาจากรถเหล่านั้นนะฮะห้าคน

ทีนี้ครับทางดาบตำรวจปรีชาก็ตกออกตกใจ
ก็เลยคว้าอาวุธปืนออกมาเตรียมพร้อมออกมาวางไว้บนตัก
เพราะไม่รู้ว่าผู้ชายกลุ่มนี้เป็นใครนะครับ
หลังจากนั้นจึงมีการพูดคุยกัน
ซึ่งกลุ่มชายชะกันพยายามยื้อยุดฉุดกระชากกุญแจรถ

ยังไม่รู้เลยว่าผู้ชายพวกนี้เป็นใครกันแน่
โดยทางตำรวจก็ให้ข้อเท็จจริงบอกว่า
ทางดาบตำรวจก็บอกว่า
พยายามบอกไปแล้วว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของเขา
แต่อีกฝั่งก็พยายามจะยึดกุญแจรถ
จะเอารถให้ได้นะครับ

เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยดาบตำรวจปรีชาก็บอกว่า

นี่เหมือนมาดักเลยมันดักอยู่แบบนี้
แล้วตัวเขาก็ตกอกตกใจเขาก็ต้องเอาอาวุธปืนออกมา

ฟังเสียงของผู้การจังหวัดหน่อยครับ
ที่เดินทางถึงจุดเกิดเหตุ ก็ปรากฏว่ามีรถมาดักหน้าดักหลังนะครับ แล้วก็มีชายฉกรรจ์ลงมาประมาณห้าคนนะครับ แล้วก็เข้ามาเปิดประตู นะครับ แล้วก็ เขาก็ก่อนที่จะเปิดประตูเขาตกใจก็มีคว้าปืนมานะครับ มาวางไว้ที่ตัก ก็ หลังจากนั้นมาก็มีการเข้ามายื้อยุดฉุดกระชาก กุญแจแล้วก็ปืนนะครับตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครยังไง
จากการตรวจสอบแล้วนะครับทางทางผู้กำกับกระบัง
แล้วมาทำแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็การกระทำแบบนี้ยิ่งถ้าไม่ใช่ตำรวจ
ผมเชื่อว่ามันก็คงจะเกิดเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้นะครับ
ทางท่านภูมิกับกาบังเองท่านก็ได้ให้ลูกน้อง
ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพควรมีด
คือผู้การจังหวัดบอกพยายามตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะ
ก็ฟังความจากดาบตำรวจปรีชาแล้ว
ส่วนฝั่งที่ทำการยึดรถ
ถ้ามันเป็นคดีขึ้นมาก็ต้องเรียกมาสอบปากคำนะ
เพราะว่าการที่จะมายึดรถมาดักมาใช้ความรุนแรงอะไรแบบนี้
มันอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยเช่นเดียวกัน
ทั้งเรื่องของทางอาญาแล้วก็พรบการทวงหนี้
ดังนั้นเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบทั้งสองฝั่งนะคุณนะ
ฝั่งตำรวจฝั่งดาบตำรวจนายนี้ที่ปรากฏในคลิป
ทางผู้บังคับบัญชาบอกพยายามเรียกมาสอบถามข้อเท็จจริงให้ทั้งหมด
ส่วนฝั่งของไฟแนนซ์ก็ต้องดูว่าเป็นไฟแนนซ์อะไร
แล้วก็ส่งใครมาทวงหนี้บ้างนะครับ